สวัสดีครับมาพบกับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการศึกษา

เรามักจะได้ยินข่าวที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องวิ่งวุ่น
หาที่เรียนให้กับบุตรหลานของตัวเอง
แต่ปีนี้จำนวนนักเรียนลดลงกว่าปีที่ผ่านมาครับ
โดยเฉพาะโรงเรียนของสังกัดสำนักงานคณะกรรมการ
การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพ
ปีนี้มีที่ว่างมากถึง แปดแสนหกหมื่น ที่นั่ง
อาจารย์สมเกียจครับปีนี้ทำไมที่ว่างมากขนาดนี้ครับ
ครับจริงๆแล้วนะครับสพฐนะครับอยากจะรับนักเรียนนะครับให้ได้สักหนึ่งล้าน
เก้าแสนคนครับ แต่ว่ารับจริงได้เพียง หนึ่ง ล้านคนครับครับ
เพราะว่ายังเหลือที่ว่างอยู่อีกตั้ง แปดแสนหกหมื่น คนนะครับ ครับจ
ความสามารถของแต่ละระดับชั้น
สามารถรองรับนักเรียนได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็มีความแตกต่างกันบ้างนะครับ
ถ้าเกิดเราดูในกราฟนี้นะครับดูของม หนึ่ง นะครับ
ก็จะเห็นว่ารับได้มากพอสมควรนะครับ
อยากจะได้ สี่สิบ คน รับได้ สามสิบ คนครับ
แต่ว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นกับชั้นที่มีอายุน้อยหน่อยนะครับ
อย่างเช่น อนุบาลหนึ่งหรือว่าปหนึ่งนะครับ
อยากจะรับสัก สามสิบ คน สี่สิบ คนนะครับ

จะเห็นได้ว่าเด็กยิ่งอายุน้อยยิ่งรับได้ยากขึ้นทุกทีครับ
ครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
สาเหตุที่ทำให้จำนวนของนักเรียนลดลงเกิดจากอะไรครับ
ครับจำนวนนักเรียนลดลงนะครับโต๊ะเก้าอี้ว่างมากขึ้นนะครับ
นั้นเกิดจากการที่คนไทยนะครับ เด็กไทยนั้นเกิดน้อยลงนะครับ
ถ้าดูภาพนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับ
กราฟสีน้ำเงินนะครับเป็นจำนวนเด็กนะครับ
เราเห็นว่าอยู่ในช่วงลดลงนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ สีเหลืองนะครับ ครับ
ซึ่งแสดงถึงคนสูงอายุนะครับมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ
สังคมไทยได้เปลี่ยนจากสังคมที่มีลูกมากไปสู่สังคมลูกน้อย
และกำลังจะเปลี่ยนไปสู่สังคมสูงอายุนะครับ
ครับจำนวนนักเรียนลดลงแบบนี้ปัญหาจะเกิดตามมาไหมครับ
ครับก็คงมีปัญหาอยู่บ้างนะครับเพราะว่าทำให้เกิดโรงเรียนขนาดเล็กครับ
ที่โรงเรียนต้องมีขนาดเล็กนั้น เป็นเพราะว่ามีเด็กไม่พอนะครับ
ครับ ในที่นี้เราเรียกโรงเรียนขนาดเล็กว่าหมายถึงโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ
ถ้าดูจากรูปนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า
ปัจจุบันมีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน แห่งนะครับ
แต่ว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าครับ เมื่อมีเด็กเกิดลดลงนะครับ
โรงเรียนขนาดเล็กนั้นก็จะมีจำนวนมากนะครับ จนกลายเป็น สองหมื่น แห่งเลยนะครับครับ
ครับเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเราจะผ่านจุดนี้ไปอย่างไร
ควรวางแผนอนาคตเรื่องของการศึกษาของเราอย่างไรดีครับ
ครับที่สำคัญนะครับถ้าโรงเรียนขนาดเล็กเกินไปนะครับ
คุณภาพการจัดการเรียนการสอนจะทำได้ยากนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายังมีโรงเรียนขนาดเล็กเหลืออยู่ในท้องที่ห่างไกลครับ
ต้องจัดสรรทรัพยากรให้โรงเรียนเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มครูให้พอนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดโรงเรียนนั้นนะครับไม่ได้อยู่ในท้องที่ห่างไกลนะครับ
ควรจะมีการควบรวมโรงเรียนนะครับเข้าด้วยกันให้มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับ
เมื่อมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมีความเหมาะสม
จ้างครูได้ครบทุกชั้นครบทุกวิชานะครับ
คุณภาพการเรียนการสอนก็มีโอกาสจะดีขึ้นได้ครับ
ครับนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรประจำสัปดาห์นี้

วันนี้ผมและอาจารย์สมเกียจต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ